การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกค่ะ
ก็กลับมาแข่งขันในเลขที่สองนะคะ
ซึ่งเมืองทองก็สามารถลบอาถรรพ์
เก็บชัยชนะเหนือท่าเรือได้แล้วค่ะ

เกมรอถึงครึ่งหลังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
เมืองทองออกนำก่อนจากสนุกรานถิ่นจอม

เมืองทองก็ยังคงบุกอย่างต่อเนื่องนะคะ

จากสหรัฐอยู่เย็นค่ะ

เป็นประตูที่สองให้กับเมืองทองยูไนเต็ด
หลังจากนั้นค่ะนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ
จังหวะยิงในเขตโทษแล้วก็เป็นประตูที่สามให้กับเมืองทองนำนะคะ สามประตูต่อศูนย์
แต่สิ่งเจ้าท่าเจ้าบ้านไม่ยอมแพ้นะคะ สามนาทีต่อมามาได้ประตูตีไข่แตกจาก
เซอร์คิโอ ซูเรสค่ะ หนึ่งประตูต่อสามนะคะ การท่าเรือตามขึ้นมาค่ะ
และนาทีที่ห้าสิบเก้าค่ะจากจังหวะฟรีคิกนะคะ
ให้การท่าเรือตามมาเป็นสองประตูต่อสามแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันค่ะ
ยังรั้งอันดับที่สี่มีสามสิบสามคะแนน
ส่วนการท่าเรือค่ะอยู่อันดับที่สามมี สามสิบสี่ คะแนนค่ะ
ผลอีก ผลคู่ที่เหลือนะคะเชียงรายยูไนเต็ดค่ะก็ชนะสุโขทัยไปสี่ประตูต่อศูนย์นะคะ
และนครราชศรีมาเสมอสุพรรณบุรี สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ